อ้าวท่านผู้ชมครับ ดูการเมืองไทยต่อกันหน่อย

วันสองวันที่ผ่านมาข่าวเรื่องดิวลลับเนี่ยเยอะเหลือเกินใช่ไหม
แทบจะทุกชั่วโมงเลยมั้งคะ
วันนี้เนี่ยที่ประชุมของว่าที่พักร่วมแปดพัก

ถึงขั้นต้องแบบทำสัญลักษณ์ปฏิเสธดิวลลับกัน

แหมโชว์หัวใจกัน

เนื้อหาของการสัญญิงสัญญา

คณะกรรมการช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล

รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยยังรักษาการอยู่นะ

จันโอชา ซึ่งอีก
หมวกหนึ่งก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพักรวมไทยสร้างชาติ

หลังประชุมคอรมอนะครับ

ดิวลลับที่นักข่าว

เพราะไม่ได้ดูโซเชียลอะไรเลย

เรื่องฟุตบงฟุตบอลเห็นเขาไปเจอกันที่นั่นอะ
ที่อังกฤษนั่นใช่ดิวลลับไหม

ไม่ดูทั้งนั้นโซเชียล
ไม่ดูฟุตบอลด้วยงานเยอะไม่มีเวลารู้ไหม

แล้วบางคนมาชอบบอกนายกไม่มีงาน
ไม่ทำงานเนี่ยอยากให้ไปดูเหลือเกิน
แฟ้มบนโต๊ะเนี่ยห้าสิบหกสิบแฟ้ม โอ้โห กองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทุกวันเลยเหรอห้าสิบหกสิบแฟ้มอะ มันมาทุกวันนะ เดี๋ยว
จะมาบอกว่าก็ไม่เซ็นไม่ทำไงมันเลยกองไม่ใช่นะมันมาใหม่ทุกวัน นี่ไงงานนายกไงเห็นไหม โอ้โหงานอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย หนักนะเนี่ยการเป็นนายกเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่รู้เรื่องนะที่ว่าใครไปดิวลับไปอะไรเนี่ยไม่
ประยุทธ์บอกว่าอ๋อเขาขอลา ขอลางานไปงานของ

เอกประยุทธ์บอกว่าก็ไม่เป็นไรนะไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น
ไม่อยากไปมองอะไรทั้งสิ้นไม่อยากขัดแย้งกับใคร
กติกาเป็นอย่างไรก็ว่ากันไป นี่ฮะ มันมีช่วงท้ายๆของการสัมภาษณ์นะครับ
เป็นจังหวะที่พลเอกประยุทธ์จะกลับขึ้นห้องทำงาน
นักข่าวก็แม่ แซวอะแซวอะนะ บอกโอ้ท่านท่านนายก
นี่แล้วเริ่มเริ่มเตรียมเก็บของบ้างหรือยัง เห็นบอกแฟ้มเยอะ
ถึงขั้นมองค้อนเลยนะฮะ ท่านได้เป็นก็ทำให้ได้ก็แล้วกัน เพราะไม่ไม่รู้เรื่องอะ
โซเชียลไม่เปิด ไม่ฟังไม่ดู ไม่ทราบไม่ทราบ ไม่ทราบไม่ทราบ
ผมทราบแต่เพียงว่าลาไปในตอนแรกก็อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะ
เรื่องของจริงแล้วเขาไปงานประชุมเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขด้วย
ก็คงแวะไปพักผ่อนอะไรของท่านก็แล้วแต่มีสิทธิ์อยู่แล้วไง
กติกาประชาธิปไตยอย่างไรก็ว่ากันไป ไม่ทราบไม่ทราบมาแล้วแต่ทำได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ท่าน
ท่านได้เป็นท่านก็ทำให้ได้ก็แล้วกัน
อ่า ท่านผู้ชมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็แล้วแต่ทำได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ ท่าน ถ้าเขาทำไม่ ได้ก็แล้วแต่
รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
แคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ นี่ฮะ หนึ่งในสามปอนะครับ
ถามเรื่องฟุตบอลท่านก็เลยบอกโอ้ก็เสียใจกับเลสเตอร์ด้วย
ค่ะนัดสุดท้ายของฤดูการเอาชนะได้แต่แม่อีกทีมนึงเนี่ย
เขาชนะเหมือนกันเลยตกชั้น ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะท่านครับ ค่ะ
ที่สนามเลสเตอร์เนี่ยนอกจากคุณอนุทินกับคุณเศรษฐานะ
มีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาอดีตพบตร
ที่ก็มาช่วยงานทางพักพลังประชารัฐอยู่เนี่ย

เออมันมีคนของพลังประชารัฐอยู่ที่นั่นด้วยอะ
ก็นี่ฮะเห็นไหมพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

คือทางบิ๊กป้อมบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปถามแป๊ะเขาเอาเอง

มีข่าวว่า บิ๊กป้อมกับบิ๊กตูเนี่ย
กำลังจับมือกันเพื่อจะรวบรวมเสียง
เหมือนกับจะเตรียมรอยังรออยู่ในการเป็นรัฐบาลหรือเปล่า
บิ๊กป้อมบอกอันนี้เรื่องนี้ก็ต้องไปถามตู่เอา
เขาเขาไปคุยกันไม่มีดิวรับใช่ไหมครับท่าน?
ไม่มีดิวลลับใช่ไหมครับ ไม่มีครับ อ่านี่นะ
ส่วนรัฐบาลใหม่วันนี้ก็ฟังท่าทีต่างไปแล้ว

เขาบอกเขาอยากให้กรกตเนี่ยรีบรับรองผลการเลือกตั้ง

ผลการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาประกาศแล้วใช่ไหม

ถ้ารับรองเร็วเร็วเมื่อไหร่เนี่ย
เขาก็สามารถเดินหน้าของเขาต่อได้ทันที